คุณผู้ชมมาตามกันต่อสำหรับกรณีคดีรุมโทรมเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่จังหวัดพังงา
ตอนนั้นเขาบอกว่าโอ้โหผู้ต้องหาสี่สิบกว่าคน
แต่ที่จับไปจริงก็มีสิบกว่าคนเท่านั้นเอง
ตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรพังงาเขายืนยันบอกว่า
เขาจะไม่เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
คือมีประเด็นร้องเรียนมาบอกว่าอยากให้เปลี่ยน
เพราะว่ามีความไม่เหมาะสมในช่วงของขั้นตอนการสืบสวนผู้ต้องหา

ซึ่งตอนนี้ทนายอาสาเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะใกล้ส่งสำนวนฟ้องศาลจังหวัดพังงาแล้ว
เขาก็บอกเขาพร้อมสู้คดีเต็มที่
นายสันเพชรทิพย์มนเทียนทนายความชาวบ้านเกาะแร็ดจังหวัดพังงา
พูดถึงความคืบหน้าคดีรุมโทรมเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี

ก็ได้ทำการประกันตัวชั้นฝากขังที่ศาลจังหวัดพังงา
ตอนนี้รอขั้นตอนในการฝากขังครั้งที่ห้าแล้ว

และจะมีการส่งฟ้องศาลจังหวัดพังงา
ส่วนของอายการน่าจะอีกหนึ่งฝาก
ซึ่งทางอายการก็จะพิจารณาสั่งฟ้องค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ได้มีการนำพยานในพื้นที่
เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบสวนเพิ่มเติม
และเข้าตรวจสอบขนำกระท่อมที่ถูกอ้างถึง
ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาและพยานก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เพราะถ้าเกิดขึ้นก็คงจะมีข่าวมานานแล้ว
ส่วนกรณีที่มีองค์กรยื่นหนังสือให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตรวจสอบพฤติกรรมพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ในเรื่องความไม่เหมาะสมขณะสอบปากคำฝ่ายผู้เสียหาย
ทำให้พลตำรวจโทบุญทวีโตรักษา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงาเนี่ย
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ซึ่งพลตำรวจโทบุญทวีก็บอกว่า
เบื้องต้นตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้แล้ว
ที่บอกว่ามีการนำคนนอกมาในห้องสอบปากคำ

แต่ก็ไม่พบว่าจะทำให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดี
ตอนนี้ก็ต้องรอคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ว่าจะมีความผิดทางวินัยขั้นไหนบ้างค่ะ
ส่วนในส่วนของการที่จะปรับเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนั้น
พลตำรวจโทบุญทวีบอกว่าไม่น่าจะจำเป็น
เพราะว่าสำนวนในคดีก็ใกล้เสร็จแล้ว
และสามารถยื่นให้อายการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็ถือว่าหมดภาระหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ซะแต่ว่าทางอายการมีความเห็น
จะเพิ่มเติมในส่วนของการสอบสวนหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ